พอพาทินีจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปขอโชคขอลาบกับ
ขุนช้างมหาเศรษฐีจำได้ไหมถ้าเป็นแฟนตลอดข่าวคุณจะต้องรู้จักกันดี
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งวัดไผ่แขกจะปังขนาดไหนติดตามกับช่วงพิกัดเฮง
ส่วนมากก็มาขอโชคขอลาบกับพ่อขุนช้างนี่แหละครับ

ขอเรื่องธุรกิจอะค่ะให้ประสบความสำเร็จในชีวิต

สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่อยู่ที่วัดอุทุมพระรารามค่ะ
หรือว่าวัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ที่วัดนี้ค่ะมีเสียงร่ำลือกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคค่ะ

และนี่นะคะถือว่าเป็นทีเด็ดเคล็ดลับ

ก็คือให้เรานะคะอธิษฐานในสิ่งที่เราต้องการ

เดี๋ยวหมอไก่ค่ะจะขอพรเผื่อคุณผู้ชมด้วยนะคะ

จากนั้นทีเด็ดของเราเลยนะคะ

ก็คือฝาเครื่องดื่มเกลือแร่นี้ค่ะ
ใต้ฝานี้นะคะจะมีตัวเลขอยู่ค่ะ

อันนี้นะคะก็คือเป็นเลขนำโชค

นมัสการค่ะหลวงปู่ค่ะ

ได้รับความเมตตานะคะจากหลวงปู่ดุสิตค่ะ
ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของประวัติของพ่อขุนช้างอะค่ะ

อาตมาก็เลยไปปั้นเข้ามา

บังเกิดขึ้นมีชาวบ้านแห่มากราบมาไหว้ม
ขอพรขอโชคขอลาภกันกันมากมาย
และที่คุณผู้ชมนะคะเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ
คือไอ้จ้อยหรือว่าน้องจ้อยนะคะ

เพราะว่าเคยมีคนนะคะมาไหว้พระขอพรที่นี่ค่ะ

ทำไปทำมาน้องเขาบอกว่าคุยกับนี่พี่จ้อยอยู่นะคะ
แล้วน้องคนนั้นค่ะได้พูดเลขขึ้นมา
พ่อแม่เขาก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ
ปรากฏว่าได้โชคได้ลาบจริงค่ะ
สำหรับในเรื่องของการขอพรกับน้องจ้อยนี้นะคะ
ให้เราค่ะเข้าไปยืนใกล้ใกล้กับองค์น้องจ้อยนะคะ
จากนั้นค่ะให้อธิษฐานขอพรคือพูดออกมาเลยนะคะ
แค่หนึ่งข้อเท่านั้นรับรองว่าได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ

ที่หมอไก่กำลังจะพาคุณผู้ชมไปขอพรขอโชคนี้ค่ะ

เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะเกิดมาจากความฝันของชาวบ้านค่ะ
และนี่นะคะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอไก่บอกว่า
พบได้ด้วยความฝันของชาวบ้านค่ะ
ประวัติความเป็นมานะคะของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยค่ะ
ก็คือชาวบ้านนะคะได้ฝันค่ะ
ฝันว่ามีนางตะเคียนนะคะมาบอกว่าให้ช่วยเอาเรือนะคะ
เรือที่สร้างจากไม้ตะเคียนค่ะขึ้นมาจากน้ำค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยทำการงมนะคะเอาเรือลำนี้ค่ะ
จมอยู่ใต้น้ำขึ้นมาแล้วก็มาไว้ที่วัดนี้นั่นเองค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะคนที่เขาจะมาขอพรค่ะกับแม่ตะเคียนนะคะ
เขาจะมาขอพรเน้นในเรื่องของพวกโชคลาภเงินทอง
ผลประโยชน์แล้วก็ในเรื่องของรายได้ค่ะ
และถ้าใครนะคะมาที่วัดไผ่แขกแห่งนี้ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะกับเรื่องของการเสี่ยงเซียมซียักษ์
เดี๋ยวหมอไก่ค่ะจะขอเสี่ยงเซียมซีนี้นะคะ
เพื่อที่จะเอาโชคเอาลาบกลับไปให้คุณผู้ชมค่ะ
มา ค่ะเหมือนกับเซียมซีเล็กเลยอ่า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

สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

เคล็ดลับความเห็งความปังกันไปเรียบร้อยแล้ว

วันนี้ถ้ารู้คำตอบแล้วเข้าไปร่วมสนุกกันได้

รูปปั้นพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชใด
และคุณชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไร
ตอบให้ครบทั้งสองคำถามนะคะคุณผู้ชม
ผู้โชคดีหนึ่งท่านเท่านั้นค่ะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปนะคะ
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีจากวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วด้านในมีเส้นผมของท่านเจ้าอาวาสอยู่ด้วย
ผมบอกตรงเลยนะอยากได้จังเลยอะ
อ่าคุณคุณอดแล้วคุณอดคุณ

คุณตอบไม่ได้แล้วใครรู้คำตอบ